มาติดตามความคืบหน้าคดีกลุ่มออมเงินแม่มณีกันบ้าง
แหมเปิดบ้านโชว์โปรไฟล์หรูนะฮะว่าตัวเองเนี่ยรวย
แล้วก็สามารถที่จะจ่ายดอกให้กับทุกคนได้จริง
ถ้าเอาเงินมาร่วมออมกันร่วมลงทุนกัน
ตำรวจไปค้นตามอาคารต่างซึ่งทั้งแม่มณีซื้อไว้แล้วก็เช่าไว้
ปรากฏโอ้โหไปเจอร้านทองม็อกอัพ
เป็นร้านทองลวงโลกเอาไว้เพื่อไลฟ์เฟซบุ๊กเฉยๆให้ดูหรูหรา เออนะฮะ
หลายคนขนาดผู้จัดการของแม่มณีนะ คุณเบียร์ยังบอกโอ้โห คุณเบียร์
หนูก็เพิ่งรู้ว่าเป็นร้านทองม็อกอัพ
คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีของแม่มณีกัน
นะครับเพราะว่าตอนนี้มีผู้เสียหายซึ่งนอกจากผู้เสียหายในจังหวัดอุดรธานีแล้ว
พื้นที่ภาคใต้ก็มีผู้เสียหายที่ไปแจ้งความว่าเข้าร่วมลงทุน
แล้วก็ไปออมเงินกับบ้านออมเงินแม่มณีมาแจ้งความกันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่สตูนและที่พังงานี่ที่พังงาคุณ
ผู้เสียหายในอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงากว่า ยี่สิบ คน
เข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนสพท้ายเหมือง
หลังจากเข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
โดยเธอบอกว่าไปลงทุนกับกลุ่มออมเงิน
ซึ่งให้ค่าตอบแทนร้อยละห้าสิบของเงินลงทุน
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าเป็นเครือข่ายบ้านออมเงินแม่มณีนี่แหละครับ
โดยตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมากลุ่มละ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย คน

ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีนี้แหละ
มีการพูดคุยกันผ่านไลน์มาโดยตลอด
ถึงการร่วมลงทุนการร่วมออมเงิน
สรุปแล้วในกลุ่ม ยี่สิบ คน
ตำรวจบอกว่าน่าจะรวมแล้วมูลค่าความเสียหาย
สักประมาณ สามสิบ ล้านบาทได้

ในจำนวนผู้เสียหายที่เข้าให้ปากคำนะครับ
ก็มีแม่ข่ายที่ยอมรับ
ว่าได้ข้อเสนอจากเจ้าของบ้านออมเงิน
คุณผู้ชมต้องแบ่งเกรดแบบนี้ก่อน หนึ่งคือตัวแม่ตัว แม่ก็อย่างแม่มณีเนี่ยเป็นตัวแม่ ถือว่าเป็นเจ้าของกลุ่มอืม ค่ะ อืม
รองลงมาก็เป็นแม่ข่ายหรือว่าแม่ทีม
หรือในกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเจ้าของบ้าน
รองลงมาอีกก็คือสมาชิกที่เอาเงินไปออม

ผู้เสียหายคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นแม่ข่าย

ก็ได้เงินดอกเบี้ยจากตัวแม่ร้อยละหกสิบ

นะฮะเพราะว่าเธอรับต่อมาจากตัวแม่โดยตรง ค่ะ

เพื่อที่จะเปิดหาสมาชิกเข้ามา

และในฐานะที่เธอเป็นแม่ข่ายหรือเจ้าของบ้าน

ใครมาเป็นสมาชิกก็ต้องหัก
หัวคิว สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้

เธอก็ให้กับลูกบ้านร้อยละห้าสิบ
แปลว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์เธอก็เก็บเอาไว้แบบนี้ เก็บเอาไว้

เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน
เพราะเธอเป็นคนรับทอดมาจากตัวแม่นี่แหละฮะ
เช่นเดียวกับบางคนที่เตรียมเข้างานแต่งงานเดือนนี้นะคุณ

เพราะสูญเงินไปกับการออมหนึ่งล้านแปดแสนบาท

ส่วนเมื่อวานนี้ตำรวจนำหมายค้นของศาลจังหวัดอุดรธานี
เข้าไปตรวจค้นบ้านอาคารพาณิชย์
แล้วก็สำนักงานของแม่มณี
ทั้งหมดนะคุณหกจุด
นะครับไปจุดแรกกันก่อนที่ซอยจินตคามเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ซึ่งเป็นสำนักงานแม่มณีชั้นล่างพบโต๊ะทำงาน
ชั้นสองเป็นห้องนอนชั้นสามห้องด้านหน้าพบกล่องพัสดุปรายศนีย์เยอะเลย
เมื่อเปิดกล่องออกมาก็พบใบถอนเงินธนาคารมีลายเซ็นนายเมธีชินพา
แฟนหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีของแม่มณี ส่วนไอ้ด้านหลังห้องเนี่ยแหละคุณเอ้ย อืม โอ้ยมันมีป้ายเขียนไว้เลยค่ะ
เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยห้างทองแม่มณี ทีนี้ ครับ
พอช่างเขาเอากุญแจนะนะเปิดคือมันเป็นช่างกุญแจนะคะเขาเปิดประตูเข้าไปโอ้โหทุกคนตาแบบตาลุกวาวเลย
นี่มันคือทองนี่ทองรูปภัณฑ์อยู่ข้างในทั้งสร้อยคอสร้อยคอมือเพียบเลยอะค่ะ ครับ
ทีนี้ไม่ได้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปพร้อมกับนายกสมาคมร้านทองอุดรธานีไปตรวจสอบดู
เพราะถ้าเกิดว่ามูลค่าถ้าเกิดเป็นทองจริงนะครับ

เป็นทองชุบทองเก๊ทองม็อกอัพ

เป็นห้างทอง mock up อะคุณใช้เป็นฉากเหมือนเวลาเราจะถ่ายหนัง

ส่วนอีกที่หนึ่งจุดที่สองอาคารเลขที่ แปดสิบทับสี่สิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งเป็นอาคารเช่านะครับก็เช่าปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
แล้วก็เครื่องสำอางมะนิลาหลายกล่องมีตู้เซฟขนาดใหญ่

สร้างโปรไฟล์แล้วก็โชว์ลูกค้าว่า
ฉันเนี่ยแม่มณีฉันรวยจริงฉันนอนอยู่แบบนี้
เอาจริงพอคุณสืบสกุลพูดแบบนี้ดิฉันไม่ค่อยเชื่อเลย
ว่าจริงๆแล้วราคามันจะแพงจริงๆหรือเปล่าอะ
ส่วนชั้นสามเป็นห้องพระก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์
ดังเท่าตัวจริงเลยนะจำนวนสี่รูปค่ะ
จุดที่ สาม คืออาคารเล็กที่ แปดสิบทับสี่
ที่ซื้อไว้ในราคา สี่ล้านเก้าแสนบาท
พบว่าเป็นห้องโล่งครับไม่มีสิ่งของอยู่ภายในละ
จุดที่สี่เป็นอาคารพาณิชย์ตรงกันข้าม
เลขที่ สี่ร้อยห้าสิบสองทับหนึ่งศูนย์ นะครับ
เจ้าหน้าที่ขอหมายค้นแต่ขอไม่ได้นะฮะ

แล้วก็ไม่มีการระบุชื่อแม่มณีไว้
ตำรวจนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้าน
ซึ่งเป็นร้านเสริมสวยเปิ้ลบิวตี้
ซึ่งระบุว่าเป็นบ้านแม่ของเดียแม่ของแม่มณีเนี่ยนะ

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังดังกล่าวเปิดประตู
ขออภัยปิดประตูและไม่มีใครอยู่มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
ตำรวจก็เขียนปิดประกาศอายัดทรัพย์ไว้ที่หน้าประตูบ้าน
พร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

เป็นจุดที่เป็นบ้านของนายเมธีวัย ยี่สิบ ปีแฟนหนุ่มของแม่มณีนะครับ
เป็นหลังตรวจค้นพบกรมธรรม์ประกันชีวิตของนายเมธี

เบี้ยประกันปีละหนึ่งล้านบาท
โดยระบุชื่อนางสาววันธนีลูกและก็นางทับทิม
เป็นผู้รับสินไหมทดแทนนะครับ
ส่วนวันนี้เองนะฮะตำรวจเตรียมหมายค้นอาคารพาณิชย์เลขที่ สี่ร้อยห้าสิบ
ฝั่งตรงข้ามสำนักงานแม่มณี

แต่ทีนี้มีหมายค้นเรียบร้อยแล้วก็จะไปตรวจสอบอีกนะครับ
ไม่รู้จะเจออะไรเป็นม็อกอัพอีกหรือเปล่า
ใช่ เออมีเรื่องงอกมาทุกวันทุกวันเลยเหมือนกันนะ เออนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูความคืบหน้า
เพราะว่าทางผู้จัดการส่วนตัวของแม่มณีเองตอว